เจ็ดวันอันตรายผ่านไปสี่วัน
คุณผู้ชมมาดูตัวเลขผู้เสียชีวิต สองร้อยสามสิบเก้า คนนะคะ
บาดเจ็บเนี่ย สองพันห้าร้อย คนนะคะ
ยังมีช่วงเวลาการเดินทางอีกก็อยากจะให้ระมัดระวังด้วย
มีตัวอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีคุณลุงท่านหนึ่ง
ค่ะเขาขับกระบะไปขายไข่ไก่

รถก็เลยเสียหลักไปชนดูสภาพรถแบบนี้สิคะ

ได้รับบาดเจ็บนะไปชนเสาไฟค่ะ
ตำรวจภูทรเมืองชนบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็ไปตรวจสอบนะคะรถไปชนกับเสาไฟฟ้า
ถนนสะพานใหม่เลียบชายทะเลค่ะที่หมู่หนึ่งตำบลบางทราย
รถกระบะด้านหลังต่อเป็นคอกบรรทุกไข่ไก่เต็มคันรถเลยนะคะ
ก็พุ่งไปชนเนี่ยค่ะติดอยู่เสาไฟเลยเนี่ยค่ะ

นายสมยศชนอิสระปัญจกุลอายุหกสิบหกปีเป็นคนขับ

เศษไข่ไก่เนี่ยก็เลอะหัวคุณลุงเต็มไปหมดเลยอะค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลชนบุรียังดีนะ
ไม่เป็นอะไรมากดูสภาพรถแล้วน่าตกใจนะคะ
คุณลุงบอกว่าไปขายไข่ไก่ที่ตลาดนัดบางพลี
ไข่เหลือก็เอากลับมาขายต่อที่ชนบุรี
พอมาถึงจุดนี้ค่ะเป็นทางโค้ง
กระเป๋าสตางค์ดันหล่นลงไป

แล้วคุณลุงก้มไปเก็บพอก้มไปเก็บปุ๊บ
รถก็เสียหลักสิคะหลุดโค้งไปชนเสาไฟจนได้รับบาดเจ็บ

ศบาลบางทรายก็ส่งรถดับเพลิงมา
ฉีดน้ำล้างเศษไข่ไก่คราบน้ำมันบนถนนนะคะ

ส่วนเรื่องคดีก็เดี๋ยวต้องไปคุยกับคนขับรถ
ก็คือคุณลุงสมยศเนี่ยค่ะคุณลุงต้องชดใช้ค่าเสียหายด้วยนะคะ
เพราะเนี่ยค่ะเสาไฟฟ้าพังนะคะ
คุณลุงต้องจ่ายเงินด้วย

เอาไปอีกจุดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่บริเวณหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ถนนปราจินบุรีเขาใหญ่
ในช่วงของตำบลเนินหอมอำเภอเมืองปราจีนบุรี
มีเหตุรถชนกันนะครับแล้วก็มีผู้บาดเจ็บห้าคนด้วยกัน
นายสุประโชคสิงห์ทองคนขับรถเนี่ยมาพร้อมกับ
นางสาวนารินรัฐถังกูลนะครับ

ใช้เส้นทางปลาจีนเขาใหญ่ขณะขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุ
มีรถพลิกอัพสี่ประตูที่มีนายปวีนมุกศิกสถิตชัยอายุเพิ่งสิบเก้าปีเป็นคนขับ
มากับเพื่อนรวมทั้งหมดห้าคน
กลับจากไปเที่ยวพักค้างคืนที่เขาใหญ่
พอขับเลยโค้งมารถเกิดเสียหลัก
ชนรถเก่งที่เขาวิ่งสวนทางมาก็เลยบาดเจ็บกันนะฮะ
อืมเนี่ยค่ะก็เป็นอุทาหรณ์เป็นตัวอย่างนะคะต้องระมัดระวัง
ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่
สรุปอุบัติเหตุทางถนนประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้า
ว่าเกิดอุบัติเหตุ หกร้อยเจ็ดสิบแปด ครั้ง
มีผู้เสียชีวิต หกสิบห้า คน
บาดเจ็บ เจ็ดร้อยสิบสี่ คนค่ะ
จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงรายนะคะ
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดคือกาญจนบุรี
จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุดคือเชียงราย

ตั้งแต่เริ่มต้นช่วงเจ็ดวันระวังอันตรายเนี่ยนะคะ
ไปสี่วันก็คือตั้งแต่ยี่สิบแปดธันวาคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม
เกิดอุบัติเหตุรวม สองพันสามร้อยแปดสิบ ครั้ง
เสียชีวิตรวมสองร้อยสามสิบเก้าคน
บาดเจ็บ สองพันห้าร้อย คนเนี่ยค่ะ ครับ

แต่ก็มีจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตศูนย์คนคือไม่มีใครเสียชีวิตเลยเนี่ยสิบสามจังหวัดนะคะอ่า
จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดคือเชียงใหม่ แปดสิบหก ครั้ง
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดคือศรีสะเกษและอุบลราชธานีนะคะ
จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุดคือบุรีรำ แปดสิบเก้า คน
สาเหตุเหมือนเดิมค่ะ

ขับรถเร็วเนี่ยค่ะสองสาเหตุหลักนะคะ